เรื่องของการ สูตรจัดตั้งรัฐบาล
ที่ตอนนี้มีการปล่อยข่าวมาใช่ไหมบอกว่า

ก้าวไกลดันคุณพิธาแต่เสียงโหวตไม่ผ่านเนี่ย
จะต้องสลับมาให้เพื่อไทยเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
แล้วอาจจะไปรวมเสียงจากพลังประชารัฐมาหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าคุณพิธาไปต่อไม่ได้มันอาจจะมีสูตรที่เพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐโดยดันพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายก

เคยตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่มันก็ยังมีสูตรนี้ออกมาเรื่อย อะไรเถอะ
ถามกี่ครั้งก็เป็นอย่างนั้นนะ ชัดพอไหม คุณเศรษฐาบอกเลอะเทอะนะไอกระแสข่าวสูตรจะ
รัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐอะไรเนี่ยที่มีการปล่อยข่าวออกมาเนี่ย

ใช่ฮะ และยังพูดถึงการเปิดตัวคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาครับหรือว่าหมออ๋อง
ซึ่งเป็นแคนดิเดตประธานสภาจากพรรคก้าวไกล

ระหว่างที่คุณพิธาเนี่ยเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก

ถ้าเป็นตามที่คุณพิธาบอกก็คือยังอยู่ระหว่างการเจรจาระหว่างสองพรรค
ว่าเป็นสิทธิของนายพิธาและพรรคก้าวไกลที่จะเสนอใครก็ได้
อันนี้คุณเศรษฐาบอกนะว่าเป็นสิทธิของคุณพิธา
แต่สำหรับเพื่อไทยไม่คิดจะทำแบบนั้น
เพราะคิดว่าควรตกลงกันภายในเงียบก่อนจะดีกว่า
แล้วพอนักข่าวถามว่าแล้ววันโหวตอะวันโหวตนายกเกิดโหวตขึ้นมา
คุณพิธาเสียงไม่ถึงจะมีทางออกอย่างไร
คุณเศรษฐาบอกก็คงมีสิทธิ์เสนอได้อีกแต่ไม่แน่ใจนัก
และไม่ทราบว่ากระบวนการทางรัฐสภาจะต้องเสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคมเลยหรือเปล่า
แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้โดยเร็ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นที่มาของความสำคัญของตำแหน่งประธานสภา
นะเรื่องเรื่องของการโหวตนายกนี่แหละว่าถ้าหากรอบแรกโหวตไม่ผ่านปุ๊บเนี่ย
จะมีการโหวตในครั้งต่อๆไปหรือเปล่าหรือมีการ เปลี่ยนอย่างไรนะ อา ครับ

ร้องเองแต่งเองเปรียบเปรยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลว่า
แต่ว่าน้าแอดเนี่ยออกตัวไว้ก่อนปกติผมไม่ได้สนใจเรื่องตั้งรัฐบาลนะ
ใครจะไปจะมาก็เรื่องของเขาแต่มองแบบคนโง่อย่างผม
น่าจะออกมาแบบนี้ครับอะฟังเพลงน้าแอดหน่อยฮะ แมงวัน แมงวันไม่ใช่แมงบี แมงบีไม่ใช่แมงวัน แมงวัน
ไม่ใช่แมงวี เพื่อไทย เพื่อไทยไม่ใช่ก้าวไกล ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยเพื่อ
ไทยไม่ใช่ก้าวไกล คนนายใหญ่ กูอยากกลับเมืองไทย
ก้าวไกลเลยผุดเป็นใหญ่
เหลืองแดงแรงไปทั่วไทย

ไม่ใช่ก้าวไกลนี่แหละครับเพลงใหม่ของน้าแอดคาราบาวโพสต์แป๊บเดียวครับ คนดูเกือบล้านแล้วครับความเห็นก็มาเพียบเลยส่วนใหญ่ก็ตีความกันไปหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องนายใหญ่ ครับ